เอาล่ะไปดูอีกหนึ่งการทำความดีที่น่าชื่นชมมากเลยนะครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำและภรรยาครับ
โอ้โหเห็นประชาชนนะครับได้รับความเดือดร้อน
เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุรถชนนะครับ

ลงไปช่วยทันทีโดยไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับ

ตามภาพเลยนะครับที่ถือร่มเนี่ยก็คือคุณภรรยานะครับ
ส่วนที่พัดโบกไปโบกมาเนี่ยก็คือคุณรองผู้ว่านั่นเองนะครับ ค่ะ
คุณอนุรัติไทยตรงนะครับเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำ
และคุณธิดาพรซึ่งเป็นภรรยารองผู้ว่าที่กำลังช่วยเหลือในการ
ถือร่มให้กับผู้ที่ประสบอุบัติเหตุรถชนนี่แหละครับ
เหตุนั้นเกิดในช่วงเช้านะครับรถจักรยานยนต์เฉียวชนกับรถเก๋ง
หน้าสารกลางจังหวัดบุรีรำหลังเก่าครับ
ระหว่างนั้นนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์และภรรยาเนี่ยก็นั่งรถประจำตำแหน่ง
ออกมาจากสารกลางจังหวัดเพื่อที่จะไปเป็นประธานพิธีอุปสมบทหมู่
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้าที่วัดกลางพระอารามหลวงพอดีเลยทีเดียวนะครับ
พอเจอเหตุการณ์แบบนี้เข้าเนี่ยโอ้โห ทั้งคู่นี่ไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับ ค่ะ
ไม่รอรีเดินลงมาจากรถแล้วก็ช่วยเหลือ ผู้ที่ได้ รับบาดเจ็บทันทีนะครับ ให้ความช่วยเหลือเลย
และนอกจากนี้นะครับทั้งสองคนเนี่ยก็ช่วยประสานหน่วยแพทย์และตำรวจ มา โดยเร็วเลยนะครับ
มาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่เห็นตอนแรกเนี่ยที่เห็นพัดไปแล้วก็ถือร่มเนี่ยกำลังรอนะครับ
รอหน่วยกู้ภัยมาช่วยเหลืออย่างถูกต้อง
ถ้าหากว่าไปขยับขยื่นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บโดยพละการในบางทีเขาอาจจะยิ่งเจ็บมากกว่าเดิมไง เดียวหัก
เรียกได้ว่าผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นชมในความมีน้ำใจนะครับของท่านรองผู้ว่าราชการรวมไปถึงภรรยาด้วยนะครับ
แต่งตัวเต็มยศสวมเครื่องแบบอยู่เลยนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เกี่ยงว่ามียศถาบรรดาศักดิ์หรือต้องไปงานเห็นจิตใจเห็นร่างกายมนุษย์สำคัญกว่า